พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการ

ทุกคืนวันพระรหัสบดีแบบนี้
เรามีนัดกันเช็คทั้งดวงแขกรับเชิญ
เช็คทั้งดวงคุณผู้ชมเอง

แต่ถ้าสมมุติเจอคนคนนี้คำถามหนึ่งที่ไม่ว่าจะกี่รายการรายการจะถามก็คือ

นมเปี๊ยะมีสาระเป๋าปลาตั้งโก

โอ้นี่มือแหก เราแก่แล้ว ผิวมันไม่สมานแล้ว
ไม่ใช่เป็นห่วง
ก็ดูคร่าวตามช่วงวันที่เกิด

แบบกับหมอดูเนี่ยป่าไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
เคยต่อยหงายไปหลายคนแล้วหมอดู

ฟันทงโอ้โหเป๊ะเลย

ตามเวลาเกิดลักษณะอยู่มังกร

ตามมีตามเกิดมีน้อยทำน้อยมี

ก็นี่ไงก็เนี่ยไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้

ป่าเลยเป็นคนชอบดนตรีชอบศิลปะเป็นคนขี้เล่น
ทำอะไรก็ตลกโปรกฮาสนุกสนาน
ทั้งที่ชีวิตจริงแล้วเครียดไม่มีที่กินไม่มีที่นอน
แต่เวลาอยู่ท่ามกลางคนสามารถทำให้คุณมีความสุขได้

มันเป็นเครื่องเซิร์ฟในจิตวิญญาณ
นี่เป๊ะเลยนะอาจารย์อย่างที่อาจารย์พูดในทุกคำเลยเนี่ย มัน

แล้วทำไมถึงออกจากวงการตลกล่ะ

ที่จะมาเล่นตลกเนี่ยไม่เอาเลยก็บอกไม่เอา
ชีวิตป่าเนี่ยนะ มันเหมือนไม่กลัวแล้ว อืมอืม

แล้วเลยทุกวันนี้ก็เลยไม่ได้กลัวอะไรเลย เหมือนจะสุดๆ
ดีนะ เดี๋ยวต้องมีอะไรมาให้ให้ให้ให้ทำให้เราเดี๋ยวมีเหตุการณ์ดีๆ
ทีนี้เมื่อกี้คือเรื่องดนตรีเรื่องวงการบันเทิง
ที่เป็นมือปืนรับจ้างที่เหมือนกับเป็นคนทำงานให้เขา
หรือเป็นของตัวเองมันก็ได้พอมีพอกิน

อย่างหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์ที่เป็นไม่ใช่เป็นตัวเงินนะ
ที่เป็นทรัพย์วิเศษ ก็คือการที่เป็นที่รู้จัก ชื่อเสียงอ่าใช่อืม อืม
แต่พอจะทำธุรกิจเนี่ยมันมีอย่างนี้นะ
ว่าตัวธุรกิจถ้าจะทำนะมันแยกเลยนะ
อาหารของกินของใช้ของสวยงามสุขภาพพวกนี้ทำได้
แต่ทำปีไหนทำกับใคร
หนึ่งเอาเงินคนอื่นมาทำได้ไหมไม่ได้

และถ้าเกิดทำแล้วไปฟังคนมากไหมไม่ได้
มันต้องทำไปอย่างที่ใจอยากทำใครจะพูดไงไม่ฟัง
ทำแบบนี้ทำได้แต่ป่าเป็นคนมีเวรกรรมอย่างหนึ่งว่า

อย่าทำงั้นเลยพี่อย่าทำงี้เอ้ยพี่ประเทศไปทำงี้
เอาล่ะเนี่ยไงคือสิ่งที่เป็นเป็นอุปสรรคต่อดวงนี้ในเรื่องของกรรมะ
คือการงานตลอดชีวิต มันเป็นกรรม
ป๋ารู้เลยทุกวันนี้ที่เราเป็นอย่างนี้ก็เพราะกรรมของป๋าเนี่ยแหละ
เราทำอะไรไว้แน่นอนไม่งั้นเราคงไม่เป็นอย่างนี้หรอก
ป๋าเชื่อในเรื่องนี้มากไง จึงว่าถึงว่าหมอดูหมอดูอะไรป๋าก็เข้าใจ
แต่ว่ามันเชื่อเรื่องกรรมนี้มากกว่า คือที่เป็นทุกวันเพราะกรรม
เราต้องมีทำอะไรไว้แน่นอนฮะ ก็คือได้เชื่อ
ฉะนั้นหมอดูนี่บางครั้งก็ ถ้าคนแบบน่าเชื่อก็เชื่อ
และอีกประการหนึ่งนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องทั่วไป

คนที่จะทำธุรกิจแล้วไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย

คือคนที่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในชาติที่แล้ว
ที่ฆ่าแบบมีเจ้ากรรมในเวรคือตัวตนที่เคยฆ่า
สองในชาตินี้เคยอาจจะมีลูกแล้วไม่พร้อม
แล้วเขาแท้งหรือบอกไอ้ผู้หญิงคนนั้นบอกเราไม่บอกเรา
แต่ไม่ทำแท้งไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะมาตามรังควานเราเนี่ยตลอดเนี่ย

อันนี้ผมเชื่อมั่นเลยผมว่าผมว่าตรงนี้แน่
เพราะว่าป่าก็ไม่ได้ว่าทำอะไรที่รุนแรงหรืออะไรมากมายในในชีวิต
แต่ว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เข้าใจเลยว่า
เราคงไปทำตรงที่อาจารย์พูดแบบเมื่อกี้เนี่ยสมัยเด็กหนุ่มๆไง
ไปทำ อะไรไว้สนุกเราก็ไม่รู้ ที่ เราไม่พร้อม

เนี่ยเป็นกรรมตรงนี้ป่าถึงทุกวันนี้ต้องใส่บาท
ต้องนึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลา ต้องตั้งชื่อเขาเอาไว้แล้วก็นึกถึงเขาไว้ อืม

อุทิศให้เขาก็รู้สึกว่าเออ นี่แหละมันเหมือนจะจะจะดีขึ้นอะไรหลาย ๆ อย่าง
ป่าคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือกรรม
กรรมนี้บางทีเขาจะไปบวกกับเคาะกรรมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
กรรมคือการกระทำกรรมนั้นมีทางกุศลกับอกุศล
กรรมไม่ใช่แปลว่าร้ายอย่างเดียวกรรมที่เป็นกุศลก็แปลว่ากรรมดี
กรรมคือแปลว่าการกระทำกรรมกุศลก็ส่งผลดีกรรมอกุศลก็ส่งผลร้าย
เอาอย่างนี้ดีกว่าราศีไหนในช่วงนี้ชีวิตกำลังจะหมดเคาะกรรม
หมดเคราะห์กรรมมีได้สองอย่าง ก็คือแปลว่าหนึ่งตาย อุ้ย

ก็หมดหมดเคราะหกรรมก็แปลว่าไอ้เคราะห์มันก็จบไปแล้ว
กรรมที่สะสมมันก็จบเฉพาะชาตินี้ชาติหน้าว่ากันใหม่ก็หมดข้อหมดกรรม
สองก็คือหมดเคราะหกรรมจริงมันไม่หมดหรอก
แค่เคราะห์กรรมเบาบางไป จะเสวยสุขในกรรมกุศลนี้ดีกว่าจะ
จะหมดเคราะห์ในกรรมอากุศล
จะหมดเคราะห์ในกรรมอกุศลบางส่วน
แล้วก็จะสวยสุขในกรรมที่เป็นกุศลอย่างนี้ใช่ไหม
ว่าการงานรุ่งโรดในช่วงนี้มีโอกาสลืมตาอ้าปากได้ประสบความสำเร็จ

หนึ่ง ราศีมังกร
มกรากุมภามีนาเมษาเนี่ยเป็นช่วงที่กรรมเบาบางมีแต่ความรุ่งโรจน์
แล้วเดี๋ยวไปเจออีกรอบนะประมาณหลังกรกฎาเป็นต้นไป
อันนี้นะหนึ่งหนึ่งและสองจังหวะฟังดีนะ
สองก็คือราศีตุล
ดวงชะตานั้นกรรมเดินสู่จุดวินาศในดวงชะตาจร

หยิบจับอะไรในช่วงเวลานี้เหมือนฤดูฝน
อยากได้น้ำฝนมันก็ลองก็ได้น้ำฝนใช่ไหม
คนขยันอยากได้น้ำฝนไปลองได้ฤดูไม่ใช่ฤดูฝน

เพราะฉะนั้นราศีที่มีโอกาส

ก็ราศีมังกรกับราศีตุลครับ

ทุกวันนี้เหลือ เหลือประมาณยี่สิบไร่
เราจำนำไว้แล้วประมาณห้าหกแสนแล้วตอนนี้

ที่ใช้มากอะนะพูดตรงๆก็คือไล่เนี่ยใช้ใช้
ใช้มากกว่าที่บ้านอีกบางที

แล้วไม่ได้ไปคิดเลยว่าจะมาเลี้ยงเขามากมายขนาดนี้
ก็ซื้อเขาไว้สองตัวสมัยก่อนเขาจะเอาไปฆ่าเท่านั้นเอง
ก็สงสารอีกล่ะก็อย่างเงี้ย
เพราะความสงสารนี่แหละก็เออซื้อเอาไว้เถอะ
เมื่อก่อนสองตัวสามตัวเดี๋ยว นี้เกือบสามสิบตัวแล้วตอนนี้

ไอ้ที่ตายไปก็เกือบยี่สิบตัวแล้ว

ก็ต้องไปถามวัวแล้วล่ะ

มาเรื่อย หมาแมว ปลาวัวควาย หมาแก
ก็เหมือนทุกข์แต่ว่าทุกข์ที่ ก็ไม่ได้รังเกียจ

ด้วยความเต็มใจ เหมือนแต่ก็ ทุกข์ด้วยความ เต็มใจ อย่างหมา หมาทุก ครั้งที่ป๋าไปอัดรายการ
เห็นหมาลำบากอยู่ป่าก็จะเก็บกลับไปเลี้ยง

โอ้ยวีรกรรมเยอะเรื่องหมาเรื่องแมวเนี่ย
อยู่กลางสะพานพระรามหกเนี่ย
บางทีแมวอาจจะป่าจอดเมื่อกลางสะพานเลยอะไรเงี้ยบอก

พอเห็นแมวรถมันฟิวฟิว

ป๋าจอดเลยทุกคนก็วิ่งวิ่งจะเหยียบมันอะ

หมาเหมือนเหมือนกันหมาหมาเนี่ยป่าไปเห็นบนทางด่วน

วิ่งปุ๊บไปดูแล้วมันก็ไม่มีทางลง

รู้ไหมเวลาใครอยากจะช่วยก็ไม่เอา

ไม่เอา ไม่ใช่ไม่เอาหรอกก็อยากจะเอานั่นแหละ

ถ้าหากว่าเราไปเอาคนอื่น
แล้วเหมือนว่าเราสร้างปัญหาขึ้นมา

ป๋าคิดแบบนี้คิดแบบตัวคนเดียว
มันต้องคิดที่สิในสิ่งที่ป่าทำเนี่ย
แล้วคนอื่นเขาเห็นเขาอยากจะทำเหมือนกัน

ป่าไปปิดกั้นเขาได้ไง ก็ไม่ได้ปิดกั้นไง

เขาอยากจะช่วย เข้าใจยัง อ๋อไม่รู้ ไม่รู้

มันต้องมีคนเลี้ยงด้วยอะไรด้วย
เอาไม่ต้องเอาเงินมาแหมจริงนะถ้าเกิดจะช่วยจริงนะ

ไหนพูดในรายการนี้ผมเนี่ยเป็นคนทำบุญ
อย่างบ้าดีเดือดและรู้เรื่องนี้ว่ามีปัญหา

ถามคนเจอแล้วรู้ว่าเรื่องนี้ วันนี้เจอแล้ว

พร้อมจะช่วยไม่ใช่ช่วยเพราะช่วยป่า

ไหมล่ะ ก็เปิดไงเดี๋ยวบัญชีให้
พูดอะไรไป ทุกวันนี้ยังมีเงินทุกวันนี้ป่าก็ยังมีหนี้สินอยู่เนาะ

ไม่ใช่เพราะบ้านหลังหนึ่งขายไปแล้ว
แล้วแล้วที่ที่บอกว่าสามสิบไร่ที่ที่ตอนนี้ไปทำอะไร

ก็ต้องมีให้เขาสี่ห้าคนเนี่ยก็หลาย ตังค์ ไหนอาหารหมาอาหารวัว ไหนจะอาหารอีกล่ะ
อาหารหมาอาหารปลาอะไรอย่างเยอะแยะอาหารไก่อะไรอีกเยอะ ปลาก็ไปช่วยชีวิตมาอย่างเงี้ย
มันคือถ้าเราไม่ให้เขากินเขาก็อดอะ

ขนาดว่าวัวเนี่ยถ้าไม่มีฟางนะมันเดินผ่านออกไปนู่นออกไปนี่
โอ้ยพวกเอาอีกแล้วมาเก็บข้าวค่าข้าวแล้วที่วัวไปเดินไปย่ำ

ไม่เอา ไม่เคย แกไม่เคยฆ่าชีวิตใครเลย ไม่เอา
มาเจอกันในไร่อีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้จะพานำเที่ยวหน่อย

นี่ก็มีเขตหนึ่งเขตที่ไม่มีต้นไม้
ตั้งวัวควายมันเกือบสามสี่สิบตัวแล้วอะมันก็มันเลี้ยงแค่นี้ไม่พอหรอก แล้วสระนี่ก็คือ

ก็เล็งเอาไว้แล้วข้างนอกนั้นอาจจะเป็นแบบบ้านแอฟริกา
เนี่ยทีนี้ก็น่าเห็นรถขนกันอยู่นะ
ไหร่คิดดู แต่ป๋าก็ไม่เคยหรอกเราเราคิด
ว่าทำให้เขาอะเราก็ไม่อดหรอก

ป๋า เนี่ยไฟเจ็ดตัวทั้งหมด
หมดเลย ควายเจ็ดตัว
ควายแซมก็มาอยู่ที่นี่ตัวหนึ่งแซมยุวนัน
นี่แหละครับ ในไร่ของป๋า

เนี่ยห้องนอนของอ่าที่นอนของป๋า
อย่างข้างหลังก็มีแล้วข้างยังข้างหน้าอีกนะมันมีสองกลุ่ม

เคยไหม ลงแห ทงเบ็ด ไม่เคยเลยเหรอ ไม่เคยไม่เคย เบ็ดเคยมีเหมือนกันเคย
ไปตกพอได้มาแล้ว ถอดทิ้ง คือมันยังไงไม่รู้
เจ็บปาก ไม่มันเจ็บปากมันเออมันเจ็บปากเว้ยอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยอยากทำ ทำไม่ลง แล้วแกไม่กินเนื้อสัตว์นะ
ไม่กินวัวเนี่ยสี่สิบกว่าปีแล้วที่ไม่กิน
แล้วแปลกนะมันเหมือนกับป๋าเนี่ยมันจะหมด

วัวเนี่ยนะเห็นตอนวันนี้สมมุติว่าวันนี้ตีสี่เห็นมารุ่งเช้าป่าก็ไม่กิน
มาตั้งแต่นั้นสี่สิบกว่าปีทั้งๆที่เป็นของที่ชอบมาก
เนื้อทอดแกงเนื้ออะไรเนี่ยชอบเลยเนื้อ อะไรพวกเนี้ย อืม
แต่ทำไมทำไมวันเดียวหักเลยอะหยุดเลย

จนมาถึงหมูถึงอะไรมาจนสุดท้ายมันในยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีนี่ก็คือทุกอย่าง

ไอ้ทุกอย่างนี่ก็คือไปนั่งดูด อยู่ตรงที่หลังครัวส่วนมากกับป่าก็จะไปดูดหลังครัว
ไปดูดแล้วก็ชอบเอาไม่ไม่ไม่ไม่มีไฟแช็กสำนัก ไปจีไป ไปจ่อตรงในเตาไปจี้ในเตาเขา
มันมีไฟลุกกันอยู่เราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรก็ไปนั่งดูด
สักพักมันเอาปูมา ปูยังดิ้นดิ้นอยู่อะ กุ้งอีกกุ้งเป็นๆเฮ้ย
ปลา กดเอาไว้ แล้วเลือกที่ดีซะเกิน
เออก็เราก็ไปนั่งดูอุ้ยโอ้โห เชื่อไหมจะจะห้ามมันก็จะซื้อมันเลยก็ไม่มีตังค์
ก็เลยตั้งแต่นั้นพอเห็นมานั้นก็ตั้งแต่นั้นมันก็หยุดมาเลยไม่กินมาเลย
แกเชื่อไหมป๋าไปถ่ายรายการเนี่ย พวกลูกๆคนที่นั่งเบนซ์มาเลย
เนี่ยปลาอยู่ในตู้ไงเนี่ย อาปะตัวเนี้ยอาปะอาปะตัวนี้อาปะตัวนี้
แต่กินตัวนั้นชี้ปลาตัวใหญ่ปลาก็นั่งอยู่ตรงบนบนนั้นปลา นั่งอยู่ข้างหน้าเขาแหละ
ก็เห็นโอ้ สักพักหนึ่ง มันก็เข้าเขาก็เข้าไปนั่งเสร็จแล้ว เข้าไปนั่งเสร็จ
ป่าเข้าไปในครัวเลย มันมาจับไปไงจับไอ้ตัวที่มันชี้อะ
เชื่อไหมป๋าไปขอซื้อมันอะ ตัวประมาณตกเกือบสามพันอะ
ทีนี้ดาวคู่ครองเนี่ยคือพระจันทร์พระจันทร์มันก็แปลว่าอ่อนไหว
มีความเป็นแม่มีความเป็นเพื่อนมีความครอบครัว
ครอบครัวมันยังคงเป็นครอบครัวตลอดไปแล้วไม่มีทางที่
เอางี้นะใครที่ได้มารักป่าเทพและใช้ชีวิตด้วยร่วมกัน
เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขนะชาตินี้ทั้งชาติก็ลืมไม่ได้

นั่งคุยกันบอกว่าเออเราก็อยู่กันมานานนะ

รู้สึกว่าฉันนำมาทางผิดหรือเปล่า
แต่เขาบอกว่าป๋าเนี่ยอาชีพเดียวที่จะทำให้ป๋ารวยได้

ป๋าไม่คิดจะกลับมาทำงานในวงการอย่างพวกเราทำกันอยู่อะ